กันว่าเป็นคู่กันแล้ว

ก็คือนักพนันกับเจ้าหน้าที่
อันนี้เรียกคู่คู่ปรับ

โอ้โหในป่าร้างในสำนักสงร้าง

วงกลมแดงเห็นไกลนี่

แต่เราวงกลมเอาไว้ นี่คือนักพนันที่วิ่งหนี ส่วนนี่ เดี๋ยวนะ ค่ะ อืม
เหลือเกิน
วงกลม เขียวๆที่เห็นแวบๆเมื่อสักครู่เข้ามาแล้ว คุณผู้ชม
เหตุเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้โหเหล่าบรรดาเซียนพนันวิ่งกันตะเลิศกระเจิดกระเจิง

ที่ไหนคะ ไปเล่นที่สำนักสงร้างริมหนองน้ำสาธารณะหนองสิม
หมู่แปดตำบลพระเจ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่เห็นไหมวงกลมแดงเราวงไว้ดูอีกแล้ว
นี่เจ้าหน้าที่เขาขับรถเข้าไปถึงที่เลยนะครับ
นั่นคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
พากันวิ่งลงไปไล่ล่าเซียนพนันกว่าสิบราย
โอ้โหชาวบ้านเขาแจ้งมาไงเขาบอกว่ามีคนมากินกันในป่า

กินอะไรในป่าล่ะคุณ

โอ้โห ก็เอะอะเสียเอะอะเสียสักพักเจ้ากิน
เจ้ากิน นึกว่ามานั่งกินข้าว
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ทีนี้จับมาได้
โอ้โหสุดท้ายนะครับ สุดท้าย

พอแล้วยายพอแล้วบ่ต้องแล่นบ่ต้องแล่น
ไปไปกลับกลับว่าไปยัง
คนร้ายอยู่ข้างหน้าไงเดินต้อยนะเห็นไหม
บอกแล้วบ่ต้องแลนบ่ต้องแลน

เออกลับมากลับมา
ทีนี้ก็ไล่ตามจับมาได้
รายนะครับโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะ

จริงมีเยอะกว่านี้บางคนมันหนีไปก็มีเหมือนกัน
แต่บางคนไปไม่รอดอย่างคุณป้าคนนี้

ออกมา
อกมาออกมา

ออกมา ออกมา บ่มีน้ำ
ห้องน้ำมันบ่มีน้ำจะไปเข้าจังได

เด้อออกมา
ห้องน้ำไม่มีน้ำ
จะเข้าห้องน้ำยังไง
จะแอบทั้งทียังไม่เนียนเลย

จับได้ทั้งนักพนันของกลางเงิน
อุปกรณ์การเล่นแบบครบครัน

เคลียร์กันไปเคลียร์กันแต่ละอย่างเลยนะ
เคลียร์ของเนี่ยเคลียร์ของกลางขึ้นรถไปด้วย
ใช่ครับก็ต้องพากันไปแบบนี้คือ
คุณไปเล่นที่ไหนไกลแค่ไหน

เจ้าหน้าที่เขาก็จะตามคุณไปแบบนี้แหละนะ

โดนจับก็เนี่ยขึ้นรถกระบะของเจ้าหน้าที่เขาไป
ทีนี้เราไม่ขาดเลยไปด้วยกันครบเลย
บอกแล้วคู่กันแล้วไม่แค้วกันนะ
นักพนันและเจ้าหน้าที่ครับ
ถูกต้องค่ะไม่ว่าจะวิ่งขนาดไหน
สุดท้ายไม่รอดนะคุณผู้ชม